เวลาเขาไปออกงานหรือว่าไปตามที่ต่างเนี่ยเขาจะแยกพื้นที่ส่วนตัวให้
แต่ว่าดาราดังส่วนใหญ่เขาก็จะอยู่ห้องเดียวกันได้

สุดเขามีข่าวมาว่าชมพู่อารยานะคะสดเกาเหลากับสาวเจนนี่
ถึงขนาดที่ว่าไม่อยากแต่งหน้าร่วมห้องเดียวกันไม่พอ
ยังมีเรื่องราวของสาวปาดหน้าเค้กใหม่ดาวิกามาร่วมด้วยอีก
สรุปใครอยู่ฝั่งใครใครทะเลาะกับใครโอ๊ยงงไปหมดแล้วนะคะตอนนี้
เขาบอกว่าต้องยอมสละความเป็นส่วนตัวลงไปแต่โดยดี
ซึ่งชาวเน็ตก็ทำหน้าที่จริงจังอีกแล้ว
เขาบอกว่าหลังมาเนี่ยคุณชมพู่
คุณดูสิโพสต์สตอเบอรี่แดงบ้างขาวบ้าง

เออเขาบอกว่ามีแคปชั่นชวนสงสัยอันหนึ่ง
ถือว่าเป็นการเปิดศึกเกาเหลากับนางเอกจอมแบ๊ว

เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยมีข่าวว่าทั้งคู่ไม่มองหน้ากัน

รายการหนึ่งที่สาวเจนนี่เป็นแขกรับเชิญ
อีกทั้งไม่พอขอแยกห้องแต่งหน้ากันอีกด้วยค่ะ
แล้วก็ล่าสุดมีอีกแต่ว่าคราวนี้
เป็นกรณีของนางเอกรุ่นน้องน้องรักนะคะ

เขาว่ากันว่าเกิดกรณีผู้จัดการส่วนตัวคิดไม่ซื่อ
หน้ารับงานพรีเซนเตอร์ไปแบบหน้าตาเฉยเลยทีเดียว
แต่ว่านางเอกรุ่นน้องก็กลบเกลื่อนด้วยการโพสต์ภาพช่อดอกไม้
นางเอกรุ่นพี่ส่งไปให้กำลังใจ
คอนเสิร์ตใหญ่ของพี่เบิร์ตที่ผ่านมาค่ะ
เรื่องราวในครั้งนี้นะคะก็อย่างที่บอกไปเมื่อวานนี้
ถูกนำไปเปรียบเทียบกับละครดังในอดีต

มีตัวละครสุดจี๊ดเป็นตัวเปรียบเทียบค่ะ
ล่าสุดตัวแม่แฟชั่นขอออกโรงเคลียร์ทุกข้อสงสัย

ใครอยากจะพูดอะไรก็เอาเลยตามสบาย
เพราะว่าเธอไม่เคยใส่ใจอยู่แล้วค่ะ

เอาที่ทุกคนสบายใจเขาก็อยากรู้มากกว่านี้ไง

เป็นคนไม่ระบายความในใจลงในโลกโซเชียลอย่างแน่นอนค่ะ

คือก็คุยกับสตอเบอรี่อะ

ตลกดีก็เออมองบนแพบแฮชแท็กมองบนแพบ

แล้วแต่จะอะไรกันเอาที่สบายใจเลยค่ะ

เรื่องปกติของแขกรับเชิญกับพิธีกรอยู่แล้ว
คือถ้าคนที่ติดตาม การใช้พฤติกรรมการใช้โซเชียลมีเดียของชมอะไรอย่างนี้
ชมไม่เคยแบบว่าใช้เป็นที่ระบาย
กับน้องใหม่คือเราก็ยังแฮปปี้กันดีรักกันดี
ก็ปกติค่ะก็ปกติไม่มีไม่มีอะไรไม่มี
กันไม่มีอะไรเลยอะ คอนเสิร์ตพี่เบิร์ดก็ยังส่งดอกไม้ไปให้
ค่ะ ค่ะ ก็ ค่ะแล้วเอาเอาที่สบายใจ ค่ะ ค่ะ

ยังไม่สบายใจเลยอยากรู้อีกอะ
เขาบอกว่าเขาไม่ได้คุยกับใครเขาคุยกับสตอเบอรี่พี่มิ้ว
แต่เรื่องห้องแต่งตัวเนี่ยมันจริงนะเวลาพิธีกรเขาก็จะใช้ห้องหนึ่งไง

ดอกไม้น้องใหม่เขาก็บอกว่าก็แล้วแต่เอาที่สบายใจเลย
จะยังไงยังไงอยู่หรือเปล่านะ

คุยกับสตอเบอรี่กันต่อเดี๋ยวเราก็ติดตามกันต่อแล้วกัน
คงจะมีเรื่องให้คุยกันใหม่เรื่อยนะคะ

แต่ว่าไม่ต้องไปเดากันให้ยากค่ะ

คุณพี่ม้าออนภาเขารู้เรื่องนี้ดีเลย

แล้วเมื่อวานนี้คุณผู้ชมเขาเมาส์มอยกันในรายการข่าวใส่ไข่ของเรา

เรื่องราว เรื่องราวเป็นยังไงครับคุณไอ้มา

ขึ้นมานานแล้วนะทั้งแบบว่าตัวกบเองทั้งตัวดีนี่ไม่ใช่ดีนี่สิ

เมื่อก่อนก็อยู่ค่ายหนึ่งซึ่งเป็นค่ายยักษ์ใหญ่มากเลย อ่านี่เออเธอเอ่ยเองนะไม่ได้นะ เออเอสุภาชัย
แล้วออกมานะก็มีคดีเยอะแยะมากมายต่างนานาก็เลยมาซบอกมาซบอกก็ดูว่า
ความขดงคดีอะไรกันไปก็เลยมาซบอกอยู่กันกับ
ฝั่งเนี้ยเพราะว่ากบกับอีกคนนึง
เขาเป็นเพื่อนกัน หวานเจี๊ยบกับเออก้าวนางเป็นเพื่อนด้วยกันมาเออแล้วมีโชว์อีกคนนึง ไอโชว์ผู้จัดการมาริโอ
นั่นแหละเขาอยู่ด้วยกันนู่นนี่นั่นต่างนานาตอนนั้นชมพู่เขาก็น่ารักนะ
คือแบบออกงานใหม่หรืออะไรใหม่ก็ช่วยแต่งเนื้อแต่งตัว
เอาเสื้อผงเสื้อผ้าให้ใส่อะไรอย่างนี้
ให้ใส่นู่นนี่นั่นต่างนานาก็ใส่เสร็จ
เสร็จปั๊บ ก็ไม่มีอะไรก็อยู่กันไปต่างๆนานาอย่างนี้แหละนี่มันอยู่ไปลายออกมั้งก็งั้น ไม่ทราบ ลายใครออก เออไม่ทราบว่ะนางบอกไม่ทราบ นางแอปไม่ทราบ สรุปแล้วตอนนี้ประเด็นเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับเจ
นี่แหละ ประเด็นที่คุณกำลังจะพูดถึงเนี่ยก็คือเป็น เป็น ตกลงเป็น ชมพู่อะไป ไม่เกี่ยวเลย อย่าไปหลงทาง อย่าไปหลงทาง ใหม่ดาวิกาเสียกับชมพู่ แล้วก็ผู้จัดการสองคนก็ทะเลาะกันไม่มอง กันล่าสุดเนี่ยที่ไปงานวันเกิดโชว์โชว์ผู้จัดการเคนภู ไปแล้ว
นั่นไงแต่ว่าฝั่งเจนนี่เขาก็เผยนะครับว่า
เขารู้ว่าชมพู่ได้มีการลงการด่านู่นด่านี่อะไรอย่างนี้นะ

บอกใหม่เนาะ ทำหน้าบ้องแบ๊วหน่อยเร็ว